ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์นะคะ
เป็นรถกระบะพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ
ต้องมีคนโทรแจ้งกู้ภัยแล้วล่ะกู้ภัยมาแต่มาสองสำนัก
สำนักหนึ่งเนี่ยเป็นอาสาพลเมืองดีร่วมใจส่วนอีกสำนักหนึ่งเนี่ยเป็นกู้ภัย
ก็ดีมาช่วยกัน อ่าเขาเถียงกันก่อนนะสิคะ
เพราะว่าตกลงใครจะเป็นคนพาคนเจ็บไปจะมีการแย่งคนเจ็บอะไรยังไงกัน

นี่ทะเลาะกันแล้วคนเจ็บยังอยู่นะ คนเจ็บยังไม่ทันได้ขึ้นรถไปโรงพยาบาลเลยอะ
แบ่งเป็นสองฝั่งเสื้อส้มกับเสื้อน้ำเงิน ครับ
กลุ่มจิตอาสาบึงสามพันธุ์ร่วมใจ

เขาบอกว่ามันมีอุบัติเหตุ
กระบะพลิกคว่ำอยู่ตรงถนนสระบุรีลมศักดิ

มีคนโทรมาแจ้งเขาก็รีบออกไปช่วยเหลือ
เป็นจังหวะกำลังช่วยเหลือคนขับที่บาดเจ็บอยู่
กู้ภัยทีมสีน้ำเงินเนี่ยมาถึง

อ้าวกู้ภัยมาแล้วหลีกสิถอยไป

ก็ลูกน้องเขาช่วยคนอยู่จะให้หลีตอนนี้

และเหตุการณ์นี้ก็มาจากไลฟ์เฟซบุ๊กเองนะคะ

มักจะพูดถึงอยู่แล้วบางทีเวลาแบบอะ

พี่มาทีหลังทำไมพี่อภินิหารเยอะจัง

คือคนก็เทไปถล่มทางฝั่งกู้ภัยเยอะ
เราได้คุยกับฝั่งเสื้อสีส้มคุณอนุสรโพเดชนะคะ
เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มจิตอาสาบึงสามพันร่วมใจ
เขาบอกเขาเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์นี้มากนะ

ใกล้ที่เกิดเหตุว่ามีอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย

ขับรถไปสองคันช่วยเหลือคนเจ็บ

ขอความช่วยเหลือมาเขาก็ออกไปช่วยตลอด

เราติดตามไปทางฝั่งพี่กู้ภัยชุดน้ำเงินเหมือนกันค่ะ ครับ
เขาบอกว่าเขาจะออกมาชี้แจงอืม
แต่จะออกมาก็ต่อเมื่อมีทีมอาสาฝั่งคู่กรณี
มีในอำเภอและตำรวจมานั่งเป็นศักดิ์ขีพยาน
ในการฟังคำชี้แจงเท่านั้น